คุณผู้ชมครับมาดูคลิปนี้ครับ
เจ้าของรถกระบะที่เขาขับมาตามเลนซ้ายเขาขับช้าตามปกตินะฮะ
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์แว้นมาอยู่ใกล้
แล้วก็มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งล้ม
โอ้โหคนขี่ถลายไปกับพื้นตีรังกาเลยนะ
แต่ทีนี้จะมาเอาผิดกับรถกระบะ
หาว่าเพราะรถกระบะไปชนพวกเขา
รถกระบะท้าเลยเปิดกล้องหน้ารถดูไหม

ใช่นะฮะไปดูกันว่าในกล้องวง
ขออภัยในกล้องหน้ารถของเขาเห็นอะไรบ้างนะครับ
นี่แหละครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกนะครับคุณผู้ชมฮะ

คือกล้องหน้ารถติดอยู่ที่รถกระบะนะ

คนขับเขาเป็นกู้ภัยด้วยนะ

เขาบอกเขาขับชิดซ้ายตามปกตินี่แหละครับ
คือขับถูกต้องตามกฎจราจร
และขับช้าด้วยเพราะเขาเห็นเด็กแว้นเนี่ย
กำลังขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปคันสองคันแล้ว

ใช่และอยู่รถจักรยานยนต์คันนี้เนี่ย
ก็มาไถกับพื้นอยู่ข้างคือล้มเนี่ย
ห่างออกไปอยู่นะดูจากกล้องเนี่ยก็ห่างออกไปเหมือนกันนะ
ไถแล้วก็กริ้งไปแบบนี้นะครับ

แล้วจู่คนขี่รถจักรยานยนต์ก็วิ่งหนี

จากนั้นเจ้าของรถกระบะนะครับก็ลงมาจากรถ
โทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเหมือนจะถ่ายไง
จะถ่ายเหตุการณ์ไว้ทั้งหมดนะครับ
และอยู่ก็มีหญิงสาวรายหนึ่งเดินตรงเข้ามา
แล้วก็บอกว่าเป็นรถของเธอ

แล้วก็มีชายใส่เสื้อสีฟ้าและเสื้อสีเทา
เดินตรงมาที่รถจักรยานยนต์ก่อน ที่ชายเสื้อเทาจะรีบยกรถแล้วขับหนีไปเลยเฉยเลย ขณะที่เจ้าของรถกระบะบอกว่าเขาไม่ได้ชน ค่ะ อา
แต่ปรากฏว่าเด็กกลุ่มนี้ก็บอกว่า

นี่เป็นกลุ่มเพื่อนเขานี่แหละที่พยายามจะเดินมาบอกคนขับรถยนต์
ว่าพี่ใช่ไหมพี่ใช่ไหม พี่ใช่ไหมเนี่ยชนใช่ไหม
คนขับรถกระบะก็บอกนี่ผมมีหมดเลย

มีทั้งคลิปที่ผมถ่ายอยู่

นี่แหละครับพออธิบายไปแบบนี้คุณดูสิ
กลุ่มรถจักรยานยนต์หายไปหมดเลยนะครับ
ซึ่งหลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปก็มีการแชร์และแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากนะครับ

รีบแจ้งตำรวจจัดการกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
ก็บอกว่าพี่ขับรถดีมาอยู่แล้วนะฮะ

เด็กแข่งกันมาเองนะครับ